ช่วงเวลาแห่งการลุ้นช่วงเวลาที่ชาวอเมริกันจะได้ไปใช้สิทธิ์
ในการลงคะแนนเนี่ยนะครับทางด้านของอาสาสมัครของพักเอง
ก็ทำงานต่อเนื่องนะในช่วงนี้ในการที่จะให้สมาชิกพักได้ไปลงคะแนนกันอย่างเต็มที่
โดยเฉพาะในรัฐฟอริดาหนึ่งในรัฐสวิงสเตจ
หรือว่าเป็นรัฐตัวแปรที่สำคัญในการที่จะต้องดูว่าประชาชนเขาจะเลือกใครกันแน่นะครับ
ตอนนี้คุณชายรัฐถมยาก็อยู่ที่รัฐฟอริดานะครับ
ดังนั้นไปติดตามบรรยากาศที่นั่นกับคุณชัยรัฐถมยาได้เลยครับเชิญครับ
ครับคุณสืบสกุลครับตอนนี้ก็เหลือเวลาอีกไม่ถึง สิบสอง ชั่วโมงแล้วนะครับ
ก็จะถึงวันเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐวันนี้นะครับ แน่นอนว่าเป็นการหาเสียงโค้งสุดท้าย
สมัครทั้งสองคนนั้นตารางแน่นเอียดทีเดียวนะครับ
วันนี้ฮิลลารีคลินตันลงพื้นที่ไปถึง สาม รัฐด้วยกัน
ก็คือเพนซิลเวเนีย มิชิแกน แล้วก็นอร์ทแคโรไลนานะครับ
ซึ่งการหาเสียงของฮิลลารีนั้นก็มีผู้สนับสนุนที่สำคัญสำคัญครับ
อย่างเช่นประธานาธิบดีบารักโอบามาแล้วก็นางมิเชลโอบามา
สุภาพสตรีหมายเลขหนึ่งแล้วก็ที่ขาดไม่ได้นะครับ
นั่นก็คือนายบิลคลินตันอดีตประธานาธิบดี
แล้วก็เป็นสามีของนางฮิลาลีนะครับ
ก็ได้ไปช่วยนางฮิลลารีหาเสียงด้วย
ส่วนทางโดนัลด์ทรัมป์นะครับก็ตารางแน่นเอียดไม่แพ้กันนะครับ
วันนี้ลงพื้นที่ไปถึง ห้า รัฐด้วยกันนะครับ
แล้วก็จะไปจบการหาเสียงที่รัฐมิชิแกน
แต่ว่ารัฐแรกที่โดนัลด์ทรัมป์เลือกที่จะลงพื้นที่ในวันนี้
ก็คือรัฐฟลอริดาที่ผมยืนอยู่ในขณะนี้นะครับ
ได้ลงพื้นที่ไปที่เมืองซาราโซตานะครับ

เป็นเมืองที่มีชุมชนของชาวอเมริกัน

ของโดนัลด์ทรัมป์ที่จะเอาชนะในรัฐฟลอริดา
ต้องเอาชนะใจคนอเมริกัน
ที่เป็นเชื้อสายลาตินให้ได้นะครับ

โดนัลด์ทรัมป์ก็ยังคงโจมตีฮิลลารีคลินตันนะครับ
ว่าเป็นคนที่ทุจริตที่สุด

โดยเฉพาะอย่างยิ่งในกรณีของเรื่องอีเมล
ไม่พบสิ่งผิดปกติในอีเมลของนางฮิลลารีก็ตามนะครับ
แล้วก็โดนัลด์ทรัมป์นั้นยังไม่ลืมที่จะหยอดคำหวาน

ฟลอริดานั้นเปรียบเสมือนกับบ้านหลังที่สองของเขานะครับ
ก็บอกว่าฮิลลารีนั้นถ้าชนะการเลือกตั้ง
ก็จะไม่หันหลังกลับมาที่รัฐฟลอริดาอีก
แต่ตัวเขามีทั้งธุรกิจมีทั้งพนักงานที่อยู่ที่นี่

เพราะฉะนั้นแล้วฟลอริดาก็เปรียบเสมือนกับบ้านหลังที่สองของเขานะครับ
แต่ว่าถึงแม้ว่าวันนี้ฮิลลารีจะไม่ได้ลงพื้นที่มาที่รัฐฟลอริดาแห่งนี้นะครับ
แต่ว่าอาสาสมัครของฮิลลารีนี้ก็ทำงานกันจนถึงนาทีสุดท้ายนะครับ
ยุทธศาสตร์ในการเดินไปเคาะประตูตามบ้าน
เพื่อให้สมาชิกพรรคเดโมแครตออกมาใช้คะแนนกันให้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นได้
เราจะไปติดตามเรื่องนี้จากรายงานของคุณจอมพลดาวสุโขครับ
อาคารหลังนี้ถูกตกแต่งให้เป็นสำนักงานหาเสียงของฮิลลารีคลินตัน
ตั้งอยู่ในย่านเมืองเก่าของเมืองแทมป้า รัฐฟลอริดา
ซึ่งปัจจุบันมีคนผิวสีอาศัยอยู่แถบนี้เป็นจำนวนมาก
ในวันนี้มีคนเดินทางมาเข้าแถวกันตั้งแต่เช้า
เพื่อช่วยนางฮิลาลีหาเสียงในช่วงโค้งสุดท้าย
บางส่วนเป็นคนที่ถูกจ้างมา ขณะที่อีกจำนวนหนึ่งเป็นอาสาสมัครที่ตั้งใจมาทำ
เพื่อสร้างประวัติศาสตร์เพื่อให้ฮิลลารีเป็นประธานาธิบดีหญิงคนแรกของสหรัฐ
ความแตกต่างระหว่างการเลือกตั้งครั้งนี้กับครั้งก่อน
ทั้งในแง่นโยบายไปจนถึงผู้สมัครทำให้โรสแมรี่ดิกสัน
อาสาสมัครประจำสำนักงานของพรรคเดโมแครตที่ทำหน้าที่จัดคนไปยังพื้นที่ต่างๆ
เปิดเผยกับไทยรัฐทีวีว่าผู้คนมีความตื่นตัวกับการเลือกตั้งครั้งนี้มากกว่าครั้งก่อนๆ
เธอบอกว่าการเลือกตั้งครั้งนี้แตกต่างจากคราวที่แล้วมาก
เพราะประชาชนตื่นตัวไปใช้สิทธิ์โดยเฉพาะผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งเป็นครั้งแรก
ที่ไปออกเสียงมากแบบที่ไม่เคยเห็นมาก่อนเมื่อเทียบกับคราวที่แล้ว
มาราเอลนักศึกษาวัย ยี่สิบสาม ปีและเพื่อนอีกสองคน
ก็ใช้โอกาสอีกไม่กี่วันก่อนถึงวันเลือกตั้ง
ทำหน้าที่อาสาสมัครอย่างเต็มที่
แวะมาสำนักงานของนางฮิลลารีตั้งแต่เช้าเพื่อรับเอกสารและฟังคำแนะนำ
ก่อนจะขับรถไปยังพื้นที่เป้าหมาย ซึ่งมีผู้ลงทะเบียนไว้ว่าเป็นสมาชิกของพรรคเดโมแครต
เธอเริ่มเดินเท้าและเคาะประตูไปทีละบ้าน ก่อนจะถามคำถามที่มีการเตรียมเอาไว้
โดยมีเนื้อหาให้เจ้าบ้านยืนยันว่าเป็นสมาชิกพรรคเดโมแครตตามที่เคยลงทะเบียนไว้หรือไม่
และย้ำให้ไปใช้สิทธิ์ โดยหากเจ้าบ้านไม่ทราบข้อมูล เธอก็พร้อมจะให้ข้อมูลที่จำเป็น
เช่นที่ตั้งของคูหาลงคะแนน
แต่ถ้าเจ้าบ้านปฏิเสธว่าไม่ได้สนับสนุนพรรคเดโมแครตแล้ว เธอก็จะทำได้แค่เก็บข้อมูลเอาไว้
โดยไม่เซ้าซี้ถามถึงสาเหตุ
ซึ่งเป็นอีกหนึ่งวิธีในการรณรงค์ที่ผู้สมัครนิยมนำมาใช้
และถูกมองว่ามีประสิทธิภาพ
เพราะนอกจากจะเป็นการกระตุ้นไปยังผู้มีสิทธิ์ให้ไปออกเสียงโดยตรงแล้ว
พรรคยังได้ข้อมูลและพูดคุยกับสมาชิกด้วย
เจ้าของเป็นครอบครัวคนผิวสี สมาชิกพรรคเดโมแครต
เจ้าบ้านบอกว่าเธอไปใช้สิทธิ์แล้ว และแม้จะไม่ได้บอกว่าไปเลือกใคร
แต่ก็พอเดาได้จากการพูดคุยและภาพของนายโอบามาที่ติดอยู่ข้างฝา
จากการรณรงค์และจากคนที่รู้จัก เป็นความจริงที่คนผิวสีบางคนเลือกฮิลลารีเพราะชอบโอบามา
แต่สำหรับเธอและอีกหลายคนก็ชอบฮิลลารีเพราะตัวของฮิลลารีเอง I think that that may be true for a lot of people. For me, not so much. I go based, you know, individual off of
บอกว่าก็คงจริงสำหรับบางคนแต่กับเธอไม่ใช่
ก่อนหน้านี้หลายคนเลือกโอบามาเพราะเป็นคนผิวสีเหมือนกัน
เขามีบทบาทที่ยิ่งใหญ่และสร้างประวัติศาสตร์
เธอเห็นด้วยกับโอบามาเช่นเดียวกับฮิลลารี
ที่เธอเห็นด้วยกับความคิดของเธอมากกว่าผู้สมัครคนอื่นๆ
แม้มาร่าจะเพิ่งมาเป็นอาสาสมัครเคาะประตูรณรงค์เป็นครั้งแรก
และเพิ่งเริ่มทำเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา
แต่เธอก็ยืนยันว่าเธอและเพื่อนจะอุทิศเวลาที่เหลือ
รณรงค์ให้คนเลือกนางฮิลลารีไปจนถึงนาทีสุดท้าย จอมพลดาวสุโข ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน So thank you very much. Thank you. Oh, could you write your สำหรับรัฐฟลอริดา
มีจำนวนคณะผู้แทนอยู่ถึง ยี่สิบเก้า คนนะครับที่จริงแล้วฮิลลารีไม่จำเป็นต้องชนะในรัฐนี้ก็ได้แต่ถ้าเกิดเธอสามารถมีชัยชนะในรัฐนี้ก็จะสามารถปิดเกมได้เร็วขึ้นแต่สำหรับโดนัลด์ทรัมป์แล้วนะครับเขาจะต้องชนะในรัฐนี้เพียงอย่างเดียวเท่านั้นไม่เช่นนั้นนะครับโอกาสในการที่จะก้าวขึ้นสู่ประธานาธิบดีของโดนัลด์ทรัมป์
ก็จะเป็นศูนย์ครับคุณรัชพรคุณเขมสรคุณสืบสกุลครับ